คุณผู้ชมครับณขณะนี้ประมาณเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับ
ถึงแม้จะเลยเวลานัดหมายมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่บรรยากาศล่าสุดของผม
ณขณะนี้ด้านหลังผมคุณผู้ชมครับกลุ่มมวลชนยังคงจับกลุ่มบริเวณถนนราชดำเนิน
เกาะกลางใจกลางของอนุสาวรีประชาธิปไตยอยู่นะครับเพื่อรอสัญญาณจากกลุ่มแกนนำว่า
ในวันนี้จะมีการเคลื่อนไหวกลุ่มมวลชนนั้นไปเรียกร้องที่ไหนไปยื่นหนังสือที่ไหนนะครับ
ซึ่งบนเวทีคุณผู้ชมครับเป็นการปลาใสของน้องนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งน้องตัวน้องเองไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหนโดยเนื้อหาที่น้องเขาปลาใสส่วนใหญ่นั้น
เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเสียภาษีซึ่งเด็กเยาวชนนั้นก็มีการเสียภาษี
แม้ไม่ใช่ภาษีทางตรงก็เป็นภาษีทางอ้อมอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ
โดยรถที่มีการนำมาจอดอยู่บริเวณนี้นั้นเป็นรถของกลุ่มแดงก้าวหน้าที่จังหวัด ปฐุมธานี
ฝั่งโรงเรียนสตรีวิทยาโดยน้องนั้นก็ยังขึ้นเวทีปลาสายอยู่
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ในไบร์ทชินวัฒน์จันกระจ่าง
นนำเครือข่ายนนทบุรีรุ่นใหม่นั้นได้กล่าวปลาใสนะครับว่า
ตัวเองนั้นเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะหลั่งไหลมาชุมนุมในวันนี้
เพื่อพระเด็จศึกกับนายประยุทธ์จันโอชารวมถึงฝากบอกสื่อนะครับว่า
ปกป้องสถาบันคนที่รักสถาบันใส่เสื้อสีเหลืองมา
ตีประชาชนไม่ผิดมันใช่หรือไม่ถ้าไม่ผิดในอนาคตนั้น
กลุ่มพวกตนก็จะใส่เสื้อเหลืองมาชุมนุมบ้างเพราะตัวเองนั้น
เป็นการชุมนุมยึดหลักสันติอหิงสาปราศจากอาวุธโดยตลอด
นี่คือหน้าที่นั่นเองนะครับซึ่งในไบท์ยังบอกบนเวทีนะครับว่า
วันนี้นั้นปู่ของตัวเองเสียชีวิตสวดอยู่ที่วัดแต่นี่วันนี้เป็น
ภารกิจใหญ่เพื่อชาติเพื่อประชาชนพี่น้องทางบ้านนั้น
ทยอยมาร่วมกันได้เลยเพื่อประกาศเจตนารมณ์ของพี่น้องที่รักประชาธิปไตย
ซึ่งในไบท์ชินวัฒน์นั้นมีการขึ้นปราศัยบนเวทีอย่างต่อเนื่อง
เป็นจำนวนหลายครั้งนะครับซึ่งตอนนี้กลุ่มมวลชนคุณผู้ชมครับ
นี่นอกเหนือจากบริเวณถนนแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปดูซ้ายมือของผมครับ
อยู่บริเวณตรงใจกลางของอนุสาวรีประชาธิปไตยตอนนี้มีกลุ่มมวลชนมายืนมานั่งอยู่บริเวณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
แต่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับมีกลุ่มของตำรวจนั้นจำนวนหลายสิบคนประมาณห้าสิบถึงหกสิบนาย
มายืนรักษาการบริเวณจุดนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้ต้องการให้กลุ่มมวลชนขึ้นไปบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แต่เมื่อสักประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมากลุ่มมวลชนก็สามารถยึดพื้นที่ตรงนี้ได้
และรวมกลุ่มกันขึ้นไปอยู่บริเวณพื้นที่ด้านบนซึ่งณตรงนี้คุณผู้ชมครับ
ประชาชนกลุ่มมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้มีจำนวนมากจริงจริงนอกเหนือจากบริเวณพื้นผิวถนนแล้ว
บริเวณฟุตบาททางฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปแยกคอกวัวคุณผู้ชมครับ
ตรงนั้นก็ยังเต็มไปด้วยประชาชนกลุ่มมวลชนที่มาร่วมชุมนุมด้วยเช่นเดียวกัน
ณตอนนี้ผมยังไม่ปรากฏเห็นกลุ่มแกนนำหลักที่จะเข้ามาร่วมในการชุมนุมในวันนี้นะครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้ปรากฏเห็นนายเอกชัยหงกังวานซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มและถูกปล่อยตัวไปก่อนหน้านี้
ก็มาร่วมในการชุมนุมนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคนก็คือ
ตำรวจบอกนะคะว่าในวันนี้นั้นใช้กำลังตำรวจทั้งหมดประมาณห้าสิบเก้ากองร้อยหรือประมาณแปดพันแปดร้อยห้าสิบนาย
ในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้คุณผู้ชมครับซึ่งสามจุดหลักๆที่ตำรวจจะเข้าไปดูแลหลักๆด้วยกันก็คือตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปจนถึงสะพานผ่านฟ้าจุดที่สองก็คือสนามหลวงและพื้นที่โดยรอบรวมไปถึงวัดพระแก้วและจุดที่สามคือสะพานผ่านฟ้าถึงทำเนียบรัฐบาล

ก่อนที่จะเข้ามาบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับมีการนำรั้วลวดหนามมีการนำแบรีเออร์รวมถึงมีการนำรถของขสมกมาปิดพื้นที่ไว้เป็นจำนวนมากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับณขณะนี้กลุ่มมวลชนยังคงทยอยเข้าพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะครับถึงถึงแม้ว่าเวลา สิบหกนาฬิกานั้นจะเป็นเวลานัดหมายแต่ขณะนี้ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วแต่ยังไม่มีความ

ขบวนเนี่ยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งจุดบนเวทีกลางขบวนคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์อยู่บริเวณนั้นจะรายงานสถานการณ์ณจุดนั้นมาให้เราได้ติดตามกันค่ะ

พาคุณผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศอีกฝากหนึ่งที่บริเวณสี่แยกคอกวัวนะครับ
ที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้ตรงข้ามกับอนุสรสถาน สิบสี่ ตุลานะครับ ที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้คาดว่าน่าจะเป็นจุดหัวขบวนของการเดินขบวนครั้งนี้
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มกาดนะครับได้มีการนำป้ายขึ้นมาชูให้กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ซึ่งเขียนว่าหยุดก่อนรอหน่อยขณะเดียวกันก็จะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
แล้วก็กลุ่มกาดที่ยืนอยู่บริเวณนี้คาดว่าน่าจะเป็นกาดเริ่มหัวขบวนของการเดินขบวนในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังจะยกป้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ทราบว่าป้ายนี้เขียนว่าอะไรนะครับ
แต่ยังไม่มีการยกขึ้นนี่เป็นภาพให้คุณผู้ชมดูล่าสุดขนาดนี้นะครับ
ก่อนที่จะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าขบวนจะเดินไปณทิศทางใด
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศนะครับแต่เราพูดคุยกับกาดสักครู่นี้
ก็อาจจะเป็นจุดตรงนี้แหละครับที่จะเดินไปแต่จะเดินไปไหนเรายังไม่ทราบ
ขณะเดียวกันฝากนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ายังคงมีกาดมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณตรงนี้เดินทางเข้ามาเรื่อย
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ตรงนี้บริเวณสี่แยกคอกวัวนะครับ
สี่แยกคอกวัวก็มีการปิดการจราจรถนนราชดำเนินเองก็ปิดทั้งขาเข้าขาออก
ขณะเดียวกันบริเวณสี่แยกคอกวัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ได้มีการนำแผงเหล็กมาวางไว้นะครับ
พร้อมกับมีรถซาเล้งนะฮะสองคันซึ่งเป็นรถซาเล้งติดเครื่องขยายเสียงสองคันมาจอดอยู่บริเวณนี้
โดยมีการประกาศนะครับจากแกนนำบอกว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุม เดินตามรถซาเล้งนะครับ
เดินตามรถซาเล้งแล้วก็จะเดินขบวนกันไปนั่นหมายความว่ารถซาเล้งอยู่ตรงนี้ขบวนก็น่าจะเริ่มจากตรงนี้
และกลุ่มกาดนะครับก็เริ่มที่จะมีการเคลียร์คนออกจากพื้นที่แล้วแต่จุดหมายของการเดินไปจะไปตรงไหนตอนนี้เรายังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศตอนนี้มวลชนประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้ว่า จะมีการเดินเมื่อไหร่ขณะเดียวกันแกนนำต่างๆเรายังไม่เห็นนะครับว่ามีแกนนำมาตรงนี้แล้วนั้นไม่มียังไม่เห็นว่ามีใครมานะครับมีเพียงแค่กลุ่มกาดมีรถขยายเสียงมีป้ายบอกนะฮะ กาดที่คุณผู้ชมเห็นก็จะมีการใส่ปลอกแขนสีเขียวนะครับ

ส่วนคุณผู้ชมนะครับประชาชนที่จะต้องการเดิน ขับผ่านบริเวณถนนราชดำเนินนะครับ
บริเวณสี่แยกคอกวัวตอนนี้ก็ถือได้ว่าปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รถก็ไม่สามารถที่จะเดินผ่านทางนี้ได้ขณะเดียวกันนี่คือหัวขบวน
ก็จะเห็นนะฮะว่ามีการนำแผงเหล็กนะครับมาตั้งไว้ตรงนี้ยาวตลอด
ขาเข้าขาออกของถนนราชดำเนินกลางนะครับ
ทางไป เข้าสารตอนนี้ก็ยังคงสัญจรได้เพียงแค่ทางไปเข้าสารเท่านั้น
แต่ราชดำเนินนอกตอนนี้ทั้งขาไปและขากลับนะครับปิดการจราจรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และนี่ก็คือรถสาเล้งนะครับที่เราเห็นก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ การชุมนุมที่สามย่านนะครับ
ก็จะใช้รถสเล้งสีแดง คันนี้แหละครับในการประสัย
แต่วันนี้จะเห็นว่ามีสองคันทีเดียวแล้วก็มีการติดลำโพงประมาณคันละสามลำโพงด้วยกันนะครับ
ก็ติดตรงนี้แล้วก็มีการเชื่อมสัญญาณนะครับต่างเข้าไปข้างใน ลำโพงแต่ละจุดจะตั้งอยู่หลายจุดด้วยกัน
แล้วก็จะมีการเชื่อมสัญญาณประกาศเรื่อยซึ่งเราก็จะไม่เห็นว่าคนที่ประกาศนั้นเป็นใคร
จะไม่มีการประกาศบอกมาว่าคนประกาศนั้นเป็นใครนะครับแต่จะมีการประกาศผ่านสัญญาณส่งเสียงกันมาเรื่อยๆอยู่บริเวณนี้นะครับ
ขณะเดียวกันกาดก็เริ่มที่จะทยอยเดินทางกันมาเรื่อยนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวในการเดินขบวนในวันนี้นะครับ
ต้องติดตามกันดูว่าการเดินขบวนวันนี้จะไปที่บริเวณใดของพื้นที่แถบนี้นะครับซึ่ง หัวขบวนตอนนี้หันตรงมาทางถนนราชดำเนินมุ่งหน้าสนามหลวงแล้ว
จะเห็นว่าเนี่ยนะครับ กลุ่มกาดก็ยังคงยืนกันอยู่ตรงนี้รอสัญญาณการประกาศนะครับว่าจะเดินไปทางไหน
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับขณะเดียวกันที่อนุสาวรีย์อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลานะครับก็จะเห็นว่ามีกลุ่มมวลชนเดินทางเข้าไปข้างในนะครับ
กันอย่างต่อเนื่องด้วยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีหลายคนเนี่ยเข้ามาอยู่บริเวณนี้ ส่วน อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะมีการเดินขบวนแล้วนะครับ
จะเดินไปไหนจะเดินไปจุดไหนเดี๋ยวเราต้องติดตามกันอีกทีนะครับแต่บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ก็มีกลุ่มมาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากที่นี่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกคอกวัวครับ